ท่านผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้วงการมวยไม่มีแผ่วนะฮะ

คือมีนักมวยคู่นึงนะแล้วเขาต่อยแพ้
ปรากฏว่าเซียนมวยที่เป็นเจ้าของค่ายด้วยทำยังไงเนี่ยไปดูนะครับ

หลังจากจบคู่เอกศึกเจ้ามวยไทยชิงแชมป์อ้อมน้อยรุ่น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์
คนที่ถูกตบนี่คือยอดดวงใจทีเด็ดเก้าสิบเก้า
เขาอยู่มุมแดงนะเขาขึ้นไปชกกับออร์กิเนียนพีเคแสนชัย
มวยไทยยิมเป็นนักชกชาวอเมริกัน
มุมน้ำเงินออร์กิเนียนชนะไป
ลงมาจากเวทีเซียนมวยคนดังเป็นเจ้าของค่ายมวยด้วย

บอกว่านี่ไม่สู้ใช่ไหม
ทำไมมวยไม่สู้อย่างนี้เลิกไปเลยเลิกไปก่อนเลย
แล้วตบเข้าไปสองทีนะฮะ

คือก็พี่เลี้ยงก็ว่าต่อเลยฮะ
บอกยอดดวงใจนี่นักมวยคนนี้ต่อยไม่สู้อะไรอย่างนี้นะฮะ
ดวงใจก็ก้มหน้านิ่งไม่ได้ตอบโต้อะไร

ชีวิตเขาเขาก็คงไม่รู้จะไปตอบโต้อะไรยังไง
โอ้โหทุกผู้ชมฮะคือหลายคนก็เห็นคลิปที่เขาแชร์ในโลกโซเชียลแล้วก็บอก

บางคนก็บอกเขาก็ดูแมชนี้อยู่ไฟล์ชกไฟล์นี้อยู่
เขาก็ไม่เห็นว่ายอดดวงใจจะไม่สู้ตรงไหนเลย
ก็ไปแก้ตัวโอกาสหน้าเกมหน้าก็ได้นี่ประมาณอย่างนั้น ครับ นะคะ